คุณผู้ชมค่ะมาต่ออีกหนึ่งข่าวดีนะคะกับโครงการหมอชวนวิ่ง
โครงการดีมากเลยนะได้สุขภาพจริง
แล้วก็ได้มาร่วมวิ่งกับคุณหมอด้วยนะคะมีคนมาร่วมงานทั่วประเทศเลยเนี่ย
แสนกว่าคนเลยคุณผู้ชมเยอะมากเลยนะคะ
และที่สำคัญนี่เขามีการทำเสื้อขายกันด้วยเห็นไหมคะ
เออ ขายได้กว่าครึ่งล้านด้วยนะคุณผู้ชมค่ะนะ สวยนะ
ก็มีนำโดยนะคะหมอเจี๊ยบละละนา
หมอเก่งวายโยแล้วก็หมอวินอัครวินนะคะ
บอกเลยว่าทุกคนทุกหมอนะยิ้มหน้าบานเลยค่ะ
ที่ได้ลงพื้นที่ช่วยคนป่วยที่จังหวัดตากด้วย
แล้วก็ยังมีแพลนจะช่วยผู้ป่วยยากไร้ต่ออีกด้วยนะคะ
เรียกว่าใจบุญสุดจริงเลยคุณผู้ชมค่ะ
ก็สมกับอาชีพเป็นคุณหมอก็มีความเมตตานะคะ

เราก็จะเห็นภาพหมอเจี๊ยบเนาะก็ได้ช่วยเหลือคนต่างจังหวัดบ้างล่ะนะ

แหมเป็นโครงการดีๆจริงๆที่สนับสนุนหมอเจี๊ยบต่อไปนะคะ

จริงแล้วนอกจากหมอเจี๊ยบก็ยังมีดาราอีกหลายต่อหลายคนนะคะ
ที่ลุกขึ้นมาทำอะไรดีสิ่งดีแบบนี้ให้สังคม
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนิดนึงละค่ะ หลังจากที่เราเปิดตัวมูลนิธิไปเขาส่งไลน์มาว่าแบบถ้า
ถ้ามีเนี่ยให้ชวนเขาไปนะแล้วได้พาเขาไป โหรู้สึกประทับใจมากแล้วก็มีคุณหมออีกหลายสาขาที่ไม่ได้เป็นคนในคณะกรรมการแต่เขายินดีมาช่วย
ดีใจแล้วก็ชื่นใจแทนที่ได้ทั้งรักษาคนไข้
แล้วก็พาคุณหมอเหล่านี้ไปแล้วเขามีรอยยิ้มกลับมา
ตอนนี้กำลังมองโรงพยาบาลที่อยู่ห่างไกลอีกแหล่งหนึ่งค่ะ
ติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้นะคะ ติดตามอินสตาแกรมหมอเจี๊ยบก็ได้ เข้าไปบริจาคนะคะเข้าไปมีส่วนร่วมได้เลย แต่เดี๋ยวนี้